คุณผู้ชมที่ชมอยู่ในพื้นที่ของภาคใต้
แล้วก็ต้องการเรื่องของความแนะนำหรือว่าข้อเสนอทางการเงินแบบดี

ในชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่
พร้อมด้วยนายธนาคารและก็นักธุรกิจในจังหวัดสงขราจำนวนมากครับ
งานปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดนวัตกรรมการเงิน สี่จุด
เพื่อส่งเสริมและก็แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางการเงินของไทยครับ
โดยมีสถาบันการเงินทั้งรัฐของเอกชนรวมทั้งสถาบันการเงินที่เป็นบริษัทประกัน
แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ต่างรวมกว่า สามสิบสี่ แห่ง
นำบริการทางด้านการเงินการลงทุนแบบครบวงจรมานำเสนอให้นะครับ
แคมเปญโปรโมชั่นพิเศษมากมายในงาน
นอกจากนี้ก็ยังมีการสัมมนาให้ข้อมูลต่อยอดการลงทุนในงานทุกวันด้วยครับ
จัดงานขึ้น สาม วันครับ คือ สิบถึงสิบสอง มีนาคมนี้ใครสนใจไปได้เลยครับ